เริ่มต้นด้วยการชื่นชมหัวใจของนักเตะหญิงทีมชาติไทย
ที่เล่นในเกมรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียอย่างยอดเยี่ยมครับ
สามารถที่จะยันออสเตรเลียแล้วเกือบเอาชนะใน เก้าสิบ นาทีด้วยซ้ำไป
แต่สุดท้ายแล้วมาแพ้จุดโทษนะครับ
เราย้อนไปดูเหตุการณ์หน่อยครับสำหรับหลายคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามชมนะครับ
เราเป็นรอง ออสเตรเลียมากนะครับเขาเป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียและอันดับหกของโลกเราอันดับสามสิบของโลกนะครับ
จังหวะเปิดเข้ามาของออสเตรเลียแล้วมงสกัดครับกาญจนาพรแสนคุณครับ
ลูกนี้ผิดเหลี่ยมครับ กลายเป็นเช็ดแล้ว
เสียบสามเหลี่ยมพอดิบพอดีเลยนะครับให้ทีมออสซี่นั้นนำครับ

ธนีการแดงดา

อสเตรเลียครับ

เลยครับ

วิไลพรบุตรด้วงครับโดนเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดง
และช่วงที่เหลือครับออสเตรเลียบุกหนัก
แล้วก็ตีเสมอจากลูกหากินคือลูกกลางอากาศนี่แหละครับ
อาราน่าเคเนดี้ครับมงช่วงทดเจ็บนะครับ

ต้องต่อเวลาพิเศษแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้
โดนจุดโทษตัดสิน อินออนพันชาครับ
เพชรฆาตคนแรกของไทยยิงเข้าก่อนนะครับ

เป็นรองเราแต่ว่าอีกสามคนของเราครับ
สุธิสาสร้างไทยสงศิลาวันอินตะมี

ส่วนออสเตรเลียยิงเข้านะครับ สามจาก ห้า คน
ทำให้ออสเตรเลียนั้นดวนจุดโทษชนะไทย ห้าต่อ
ก็ผ่านเข้าชิงได้สำเร็จนะครับแบบฮือจับเลยนะครับ
หลังจบเกมแฟนบอลไทยครับซึ่งเป็นนักศึกษาที่อาศัยอยู่ในจอแดน
แล้วก็เข้ามาเชียร์ที่สนามคิงอับดุลลาที่สอง
ชื่นชมนะครับผลงานของทีมชาบาแก้วที่สู้อย่างน่าประทับใจ
พร้อมกับข้องใจการทำหน้าที่ของเอดิต้ามิราบีโดวาผู้ตัดสินชาวอุซเบกิสถานด้วยครับ
กองหน้าความเร็วสูงของไทยที่ยิงไปหนึ่งลูก
แล้วก็สามารถปั่นป่วนแผงหลังของออสเตรเลียได้หลายครั้งนะครับ

ซึ่งเนธนะครับก็ยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันเล่นรวมถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่เข้ามาเชียร์ครับ
ทางโค้ชหนึ่งครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนนะผู้สอนชื่นชมลูกทีมทุกคนด้วยความภูมิใจที่เรียนรู้นะครับ
จากข้อผิดพลาดในเกมอุ่นเครื่องกับทางออสเตรเลียซึ่งแพ้มาก่อนหน้านี้ ศูนย์ต่อห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา
จนสามารถสู้อย่างสูสีแล้วก็ไม่เสียใจที่แพ้เลย
เพราะว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับในการสร้างทีมสู่บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศสครับ

หน้าที่ได้ดีถึงแม้ว่าเราจะเหลือแค่สิบคนในสนาม กุนซือของออสเตรเลียนะครับ
อาเลนสไตชิชก็กล่าวว่าเขาเชื่อว่า
คิดว่าจะลำบากขนาดนี้นะครับเพราะว่าเกือบจะแพ้ในเก้าสิบนาทีด้วย
ปวดเกือบทั้งเกม ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับญี่ปุ่นแชมป์เก่าเนี่ย
เอาชนะทีมชาติจีนนะครับแชมป์เอเชียแปดสมัย
ที่เป็นแชมป์ในกลุ่มเอของเราเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นชนะจีนไป สามหนึ่ง
โดยครึ่งแรกนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากมานะอิวาบูชินาที สามสิบเก้า
จากนั้นครึ่งหลังครับญี่ปุ่นเพิ่มอีกสองลูกช่วงท้ายเกม
จากทางคูมิโยโกยามะ สองประตูครับนาทีแปดสิบห้าแล้วก็จุดโทษนาทีแปดสิบแปด
จีนเนี่ยมาได้คืนจากจุดโทษเหมือนกันนะครับโดยลี่หญิงยิงเข้าไปนาทีที่เก้าสิบ
ญี่ปุ่นผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์พบกับออสเตรเลียวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ
จากรอบแบ่งกลุ่มที่เราแพ้มาก่อนหน้านี้ ศูนย์ต่อสี่ ในวันที่ ยี่สิบ
เมษายนนี้เช่นเดียวกันก็ลุ้นกันหน่อยนะครับ
อีกหนึ่งเกมอาจจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าที่สามก็ได้ครับ